ชมพูดถึงของกินกันมาเยอะมาก

นำร้านมาด้วยคุณโสทิพย์ติ่มซำร้านตวงเปิดเจ็ดโมง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครหิวติ่มซำดิฉันก็มีมาแนะนำเช่นเดียวกัน
ร้านนี้ต้องไปที่จังหวัดตรังค่ะคุณค่ะ
พี่น้องค่ะร้านนี้มีชื่อร้านว่าร้านนายก โอ้โห
ดิฉันไม่ได้พูดผิดแต่ว่าฟังก่อนมันไม่ใช่ร้านของท่านนายกท่านไหน
ที่อยู่จังหวัดตรังหรือจังหวัดอื่นไม่เกี่ยวกันคือชาวบ้านเนี่ย
เขาเรียกที่นี่ว่าร้านนายกเป็นคนแบบคำพื้นถิ่นที่คนแถวนั้นเขาเรียก
เพราะว่าชื่อร้านร้านนี้คือนี่แหละค่ะร้านจันโอชาค่ะเอาตรง
มันแค่เป็นเรื่องความบังเอิญนะคะเป็นบังเอิญไปตรงกับนามสกุลของ
นายกลุงตู่นั่นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าของร้านคู่สามีภรรยา
ที่เป็นเจ้าของออกมายืนยันและนอนยันนั่งยันตีรังกายันกันเรียบร้อย
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับท่านนายกรัฐมนตรีนะ
ไม่เกี่ยวจริงแค่บังเอิญว่าชื่อร้านเนี่ยคล้ายเฉยๆเหมือน เฉย ครับ อ๋อ
ส่วนที่มาของชื่อร้านจริงแล้วเนี่ยนะคะได้มาจากชื่อเล่นของคุณพ่อของภรรยา
เอองงไหม ชื่อเล่นของคุณพ่อของคุณภรรยา เออเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีนะ
และคุณแม่ของสามีดันชื่อจันเออนั่นแหละ เอาชื่อจันเหมือนกันว่างั้นเถอะ
ก็เลยเลือกเอาชื่อจันทร์มารวมกับคำว่าโอชาซึ่งแปลว่าอร่อย
ใช่ก็เลยได้ชื่อร้านว่าจันโอชาถือว่าชื่อนี้มงคลตอบดีนะคะ
สำหรับเมนูแนะนำประจำร้านนี้หลักก็จะเป็นติ่มซำนี่แหละที่มีมาประมาณห้าสิบกว่าหน้าด้วยกัน
ราคาถูกมากเข่งละสิบห้าบาท ใช่ สิบห้าบาทเหรอ
นอกจากติ่มซำแล้วเมนูต่างแบบนี้ห้าสิบอย่างแล้วก็ยังมีอะไรอีกรู้ไหมคุณอะไรฮะ
โจ๊กปลากระพงค่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าตามีอาหารเช้าอันโอชาด้วยอันนี้มีชาเสิร์ฟด้วย
มีชามีกาแฟ ใช่ค่ะก็เป็นอาหารเช้าแหละของคนในทางภาคใต้เขาชอบทานติ่มซำกัน
ปลาท่องโกข่าวว่าเขาบอกว่าให้ฟรี ถูกต้องอะเนี่ยมาดูอันนี้เป็นเมนู
ข้าวต้มปลากระพงโจ๊กปลากระพงเกาเหลาปลากระพงนะคะก็มีในราคา สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทค่ะ ครับ
และก็ร้านนี้เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคุณผู้ชมเปิดบริการตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสิบเอ็ดโมงค่ะ
สามารถติดต่อสอบถามเส้นทางได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์นี่เราขึ้นให้คุณผู้ชมแล้วนะคะ ครับ
รวมถึงเพจของร้านจันโอชาติ่มซำคำโตอ้าวเข้าไปเสิร์ชดูจ้า ครับอ่า
นี่แหละครับไปกันได้ร้านจันโอชาเขาเปิดนะครับหกโมงเช้าจนถึงสิบเอ็ดนาฬิกา
เปิดแล้วเปิดไม่ธรรมดาเปิดเพลงด้วยนะ เราจะทำตามสัญญา ใช่ค่ะ
ชวนมากินของอร่อย
ใจอะไรนะ พอค่ะคุณค่ะ